คุณผู้ชมไปที่โคราชกันหน่อยนะคะ

เราจะทำยังไงดี ถ้าวันหนึ่งสามีมาบอกว่า
ผมอยากมีผู้หญิงอีกคนนึง
บ้านนี้เนี่ยภรรยาบอกได้ยอม

แต่ปรากฏว่าฝ่ายชายพาสาวคนใหม่มาเที่ยวถึงถิ่น

แม่ยายกับเมียมึงอะ
จะหยาบอะไร
กูให้มึงตลอด กูให้เกียรติทุกอย่าง
ดีๆโอ้โห มึงไม่เคยให้เกียรติกูเลย
ที่บ้านกูเลย

มึงออกมา มึงออกมา มานี่
ให้เกียรติพวกมึงขนาดไหน
แต้วมานี่
แล้ว
กูให้เกียรติทุก
อย่างพวกมึงไม่เกรงใจกูเลย
มึงไปถึงบ่อนไก่มึงไม่ไป

ทำไม
มึงมึงจนเขาจะเอามึงไหมมึงออกมา ออกมาเลย ที่นี่ ไม่มีไปขอตังค์กู ไม่มีไป
มึงไม่ต้องไปเหยียบรถเลยรถกู
โอ้โห จะหยามกันไปถึงไหนคือคำพูดของเธอนะคะ ครับ

พาไปหยามถึงถิ่นขนาดนี้
ภรรยาเธอเล่าให้ฟังเลยค่ะคุณแต้วนะคะ
บอกอยู่กินกับสามีมาเนี่ยสิบแปดปี
แต่งงานจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง
มีลูกแล้วสองคนคนโตอายุสิบหกคนเล็กอายุสิบ

สามถึงสี่ เดือนที่ผ่านมาสามีมีผู้หญิงอีกคนนึง
เธอบอกเธอก็ยอมไม่อยากให้ลูกมีปมด้อย
แต่เงื่อนไขเธอง่ายตรงเลย
ต่างคนต่างอยู่ที่ใครที่มันอย่ามาอยู่ทับที่กัน
ธันวาคมสามีพาผู้หญิงกับแม่ผู้หญิงมาเที่ยวแถวบ้าน
คนแถวนั้นโทรมาบอกเธอค่ะ
เธอบอกมันหยามกันเกินไป
คือต้องบอกแบบนี้นะต่างจังหวัดเนี่ยเขารู้จักกันหมดเนอ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าคุณไปเจออย่างนี้
บางทีเขาก็ไปเมาส์กันว่าอุ๊ยทำไมผัวเธอมากับผู้หญิงคนอื่น

เธอบอกเธอขึ้นมากเลยนะเธอก็กลับไปเลย
กลับไปที่บ้านปรากฏว่าฝ่ายชายพา
แฟนใหม่กับแม่แฟนกลับบ้านไปแล้ว
เธอก็เลยชวนพี่สาวของสามี

ไปที่อำเภอคอนบุรีห้าสิบ

แล้วขนเสื้อผ้าฝ่ายชายไปที่บ้านผู้หญิงคนใหม่เลยนะ

เครื่องทุกอย่างโยนทุกอย่างเลย
บอกไม่เคยเลยนะให้เกียรติทุกอย่าง

คุณเตอร์บอกพอจบกันแค่นี้แหละ
เพราะฝ่ายชายไม่เคยให้เกียรติเธอไม่แคร์เธอเลย

คำว่าเกรงใจยังสะกดเป็นอยู่หรือเปล่า
ไม่เป็นไรจากนี้ต่อไปเธอจะดูแลลูกเอง

เธอจะฟ้องหย่าทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิง
และเธอจะฟ้องเรียกค่าเลี้ยงดูบุตรจากฝ่ายชายด้วยค่ะ
ก็รู้มาสักพักแล้วว่าเขาอะ
คบหากับผู้หญิงคนนี้เคยจับได้แล้ว

แล้วทีนี้ก็เลย

เขาก็เคยขอว่าขอมีผู้หญิงคนนี้ได้ไหมอีกคนนึง

ถ้ามันไม่ได้อยู่ที่
ตามที่เราพูดตกลงกันไว้

ก็อาจจะฟ้องสามีกับฟ้องชู้

ความรักพอมันมีคนที่สามเข้ามาเนี่ย